สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับตามติดเรื่องราวของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
กับเรื่องราวที่เธอนั้นมีข่าวผัวพันกับเรื่องของสารกระตุ้น
แต่ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องเปลี่ยนคำใหม่ว่าเป็นสารต้องห้าม
เพราะว่าสารกระตุ้นนั้นทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าเธอแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ
ดังนั้นการที่เธอใช้ยารักษาเข่านั้นอาจจะมีสารเจือปนของสเตียรอยด์นะครับ
ที่อาจจะเป็นส่วนผสมของสารกระตุ้นนั่นเองนะครับ
ดังนั้นติดตามหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อย่างแรกนะครับต้องรอผลก่อนนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วสารที่น้องเมย์ใช้นั้นมันมีส่วนผสมของ สารต้องห้ามจริงหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้ผมมีอัปเดตมาคุยด้วยว่าสารนั้นอาจจะเป็นสารชนิดไหนนะครับ
ขณะที่ทางเรื่องราวของศูนย์ทางมาเลเซีย
เขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องมีการยืนยันก่อน
เพราะว่าวันที่สิบแปดกรกฎาคม
ก็จะเป็นวันที่มีการยืนยันตัวของนักกีฬาในโคต้าโอลิมปิก
ซึ่งทางคณะกรรมการโอลิมปิกไทยก็ยืนยันว่า
หากผลยังไม่ออกมาภายในวันที่ สิบแปด
คณะกรรมการโอลิมปิกไทยจะส่งชื่อของรัชนกลงแข่งขันปกติ
อีกหนึ่งทางครับถ้าเกิดว่ารัชนกนั้นถูกตัดออก
ก็จะเหลือโคต้าของไทยเพียงแค่หนึ่งเดียว
มืออันดับสูงสุดก็คือพรทิพย์บูรณประเสริฐศุกร์นะครับอันดับสิบหกของโลก
แต่ว่าสมาคมนั้นอาจจะเลือกให้ทางบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์
มือสิบแปดหรือว่านิชออนจินดาพลไปแข่งขันแทน
เนื่องจากว่าพรทิพย์นั้นไม่ลงแข่งขันในรายการ
ระดับนานาชาติในช่วงหลังครับ
ส่วนโลกโซเชียลยังให้กำลังใจน้องเมย์ต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าทุกคนบอกว่าเธอไม่มีความผิดเช่นเดียวกัน

แล้วก็บอกว่าให้น้องเมย์สู้อย่างเต็มที่

ส่วนเมื่อวานนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่ติดภารกิจอยู่ที่ประเทศมองโกเลีย
ก็ให้กำลังใจน้องเมย์ให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดี

สารที่มีนายแพทย์นะครับ

ที่มีส่วนผสมของสเตียรอยเจือปนในยารักษาเข่าของน้องเมย์นั้น

ก็ถือว่ามีความผิดเพราะว่าเป็นการใช้สารต้องห้าม
ดังนั้นต้องกลับไปถามนะครับทางสมาคมว่า
ได้มีการส่งเรื่องนี้ไปหรือเปล่าว่า

ชนกนั้นได้ใช้สารที่มีรายชื่ออยู่ในข่ายของสเตียรอยด

ไม่ใช่ไซส์เพื่อกระตุ้นร่างกายนะครับ

หลังจากผลออกมานั้นสมาคมแบตมินตันนั้น

ยืนยันว่าจะส่งรัชนกแข่งขันอย่างแน่นอน
ว่าน้องเมย์นั้นถูกตัดสินว่าผิดหรือไม่นะครับ

สำหรับเรื่องราวของนักแบตมือหนึ่งของไทยคนนี้ครับ